เอาล่ะช่วงนี้พ่อค้า แม่ค้าอยากให้ฟังทางนี้หน่อย ครับ
เพราะว่ามีเทคนิคขายดีมาแจก เป็นเทคนิคของแม่ค้าขายหอยแมลงภู่ อะไรอีกแล้ว
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเขาบอกว่าเขามีดินน้ำมันก้อนหนึ่ง
เอามาปั้น ปั้นเป็นรูปอะไรสักหนึ่งอย่าง
ไม่ได้มีการปลุกเสกคาถาอะไรใดทั้งสิ้น

ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ถูกต้องคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลย
จริง
ขายหอยแต่ปั้นลูกกล้วยใช่ไหม?

ก็คือนี่คือนางกาญจนาโอเจริญวัย สี่สิบสี่ ปี

เจ๊เปียเนี่ยขายหอยแมลงผู้อยู่ที่ฉะเชิงเซา

บริเวณทางเข้าวัดหงทองตำบลสองคลองอำเภอบังปะกงนะคะ
ก็มีหอยแมลงผู้มีแมงดาถ้วย

ลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาซื้อต่อเนื่องตามภาพเลยคุณ
ใครขับผ่านก็ต้องจอดขับผ่านก็ต้องจอด
เจ๊เปียบอกว่ามีดินน้ำมันอยู่
นะแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปประหลัดขิกค่ะ
เจ๊เปียปั้นเองกับมืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
เองกับมือจริงไม่ได้มีการสวดคาถาไม่ได้มีการลงอาคมใดทั้งสิ้น
แต่ว่าจังหวะที่ปั้นเนี่ย
เปียบอกว่านึกถึงเจ้าแม่ประหลัดขิกที่ตัวเองนับถือ
ที่อยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

ใช่ปั้นไปก็อธิษฐานไปด้วยบอกว่าขอให้ขายดี
ใครขับรถผ่านก็ขอให้แวะซื้อกลับบ้าน

หลังจากนั้นไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่ออันนี้เจ๊เปียบอก

ลูกค้าแวะซื้อกลับบ้านมากขึ้นจนเจ๊เปียเนี่ยต้องไปรับอาหารทะเลเหล่านี้
หอยแมลงผู้ก็ดีแมงดาถ้วยก็ดีมาเพิ่ม

เจ๊เปียดูเจ๊เปียตั้งใจปั้นมากนะฮะ
บอกแล้วว่าเจ๊เปียปั้นไปก็นึกถึงเจ้าแม่ไปด้วย
แต่ผมอยากรู้ว่าเออเจ๊เปียปั้นใหม่ทุกวันใช่ไหม น่าจะปั้นใหม่ทุกวัน ใช่
ใช่คุณตอนแรกที่ฉันนึกว่าปั้นทีเดียวจบแล้วก็วางทิ้งไว้เลย
เปียบอกว่าเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
เพราะว่าทุกเช้าพอตั้งแผงเสร็จปุ๊บ
ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้เยอะขนาดนี้
พอปั้นประหลัดขีกวางที่ร้านเท่านั้นแหละขายดีไม่น่าเชื่อ

เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประหลัดขิกอันนี้ปั้นจากดินน้ำมันแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ทีนี้พอขายเสร็จทั้งแผงตกเย็น
เอามาขยำรวมเป็นก้อนเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาปั้นใหม่ทำแบบนี้ทุกวันเลยคุณ

ใครอยากลอง ก็ลองดู เนาะ ครับ เอออยากลอง ลองดูเป็นความเชื่อเป็นความเป็นเคล็ดลับ ส่วนบุคคลเออนะฮะแต่เราก็สามารถที่จะเลียนแบบเจ๊เปียได้นะฮะ เทคนิค ของเจ๊เปีย